มาดูเรื่องบ้านเรากันต่อคุณผู้ชมคะก็ปรากฏว่าเรื่องนี้วุ่นวายเลยในตลาดนัด
คุณนัทพงศ์ผู้ชายคนนี้เมายาค่ะแล้วทะเลาะกับเพื่อนด้วย
แต่ว่าไประบายกับข้าวของของคนที่อยู่ในตลาดนัดนะครับ
จุดไฟเผาเต็นท์ร้านอาหารก็วุ่นวายพ่อค้าแม่ค้าต้องไล่ตามจับตัวค่ะ
เจอแบบนี้ก็วุ่นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือตลาดนัดกำลังค้าขายกันเลยค่ะ
แล้วไฟไหม้เต็นต์ขายอาหารอยู่ในตลาดนัดเรือบินนะคะ
ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีสมุทรปราการ
ดับเพลิงก็ต้องไปนะคะไปฉีดน้ำดับเพลิงกว่าสิบห้านาที
ถึงสงบลงได้นะคะร้านค้าเนี่ยเต็นท์เสียหายไปแปดเต็นท์มี
ร้านขายหน้ากากอนามัยในตลาดถูกก้อนหินทุบแตกไปทั้งสามด้านด้วย
นี่ค่ะนี่คือความเสียหายที่เกิดจากผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ทะเลาะกับเพื่อนด้วยเมายาด้วยแล้วระบายอารมณ์แบบนี้ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังพบกองเลือดที่พื้นเป็นทางเลยค่ะ
ประชาชนตรงจุดนี้ช่วยกันจับผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
หนีไปหลังตลาดห่างออกไปจากตรงจุดนี้ประมาณร้อยเมตร
ชื่อว่านายวิชาญท่ารหารอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นชาวชัยนาธค่ะ
เขาบอกว่ามาจากไหนก็ไม่รู้นะคะคนนี้พอมาถึงจุดนี้
ก็เอาไฟแชคจุดไฟที่กระสอบปุ๋ยตรงร้านค้า
ไฟมันลุกท่วมพวกเขาก็เลยวิ่งไล่จับนะในตลาด
ระหว่างที่ไล่จับผู้ก่อเหตุก็หนีไปด้วยเอาหินทุ่มใส่พวกเขาด้วย
ร้านค้าก็ได้รับความเสียหายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ครับ
แล้วคุณผู้ชมดูตอนที่เขาไปจับเนี่ยนะคะยังมีอาการเหมือนกับคนเมายาค่ะ
พูดจาวกไปวนมาบอกมาหาเพื่อนที่ตลาดแล้วทะเลาะกับเพื่อน
ก็เลยอารมณ์เสียแล้วก็เดินมาเรื่อย
พอมาถึงตรงนี้ก็เอาไฟแชคจุดที่กระสอบปุ๋ย
ไฟมันก็ลามพอจุดไฟแล้วมันเกิดลุกไหม้แบบนี้ก็เพราะว่ามีคนไปจุดซ้ำค่ะ
เขาบอกตอนแรกมันดับไปแล้วแต่มีคนไปจุดซ้ำนะคะ
ตอนที่ตำรวจสอบถามอยู่ก็สอบปากคำสอบถามกันอยู่
อยู่นายวิชาญก็หลับไปซะอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชม
โอ้โหสุดทางแล้วจริงคุณนัทพงศ์
ขนาดโดนจับคุยกับตำรวจสองสามคำไปแล้ว

ก็คุมตัวไปตรวจสารเสพติดก็ปรากฏว่าเจอจริงนะคะ

ก็ต้องส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ